เสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะอยากยืดเส้นยืดสายกันหน่อย

โอ้โหโยกกันสนั่นหวั่นไหวคุณดูนี่

นี่ตกลงมันเป็นแนวไหนกันแน่เนี่ยคุณผู้ชม
เทศกาลดนตรีศิลปะจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเทศกาลที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
ภายในงานนะคะนอกจากเป็นเรื่องของเรื่องดนตรี
เป็นหัวใจสำคัญแล้วเนี่ยยังมีมุมศิลปะ
ที่ให้คุณได้ไปปลดปล่อยความเป็นตัวเองอีกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัว
อันนี้ดิฉันเชื่อมากว่าผู้สื่อข่าวของเราก่อนจะไป

ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ

เป็นการจัดงานที่เน้นเรื่องของการรักธรรมชาติ

เป็นแนวคิดของผู้จัดงานที่ตั้งใจ
ใครอยากจะไปเปิดประสบการณ์ทางดนตรีนะคะงานนี้
มีไปถึงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ค่ะ
ก็พรุ่งนี้แล้วนะคะวันสุดท้ายนะคะ

บรรยากาศดีไฟสวยและที่สำคัญอากาศดี
อากาศ เย็นเลยแหละ คุณที่ พัทยาค่ะเออที่ไหนนะพัทยาใช่ไหมคุณ